กับเรื่องของรถที่ขับแล้วก็ไม่ยอมหลบให้กับรถพยาบาล
รถฉุกเฉินกำลังเอาผู้ป่วยวิกฤตไปส่งโรงพยาบาล
ตกจากที่สูงหัวฟาดหมดสติ
แต่รถเก๋งคันข้างหน้าไม่ยอมหลบให้
บีบแตรก็แล้วเปิดหวอก็แล้วไม่ยอมหลบสักที

เพิ่มแรงราดอฟเทอมนมรับทราบ

นี่สุดท้ายเขาก็ไม่หลบให้จริงนะ ไม่หลบไม่หลบไม่พอมีจังหวะหนึ่งเหยียบเบรกซะด้วย
เหยียบเบรกทำไมตั้งใจจะแกล้งหรืออย่างไร
คือฝั่งซ้ายเนี่ยเลนซ้ายก็ว่าง ก็ว่างก็ว่างก็ว่างนะฮะมีจังหวะหนึ่งเหมือนจะเบี่ยงเบี่ยงเหมือนจะหลบแต่ก็ไม่ไปนะ
สุดท้ายรถพยาบาลรถฉุกเฉินต้องตัดสินใจเบี่ยงออกไปเองเพราะว่าผู้ป่วยในรถวิกฤตอยู่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ย
คุณผู้ชมเขาพยายามทำทุกอย่างบีดแตรแล้วอะไรแล้วแต่ว่ารถเก๋งคันสีขาวข้างหน้าก็ไม่ยอมหลบสักทีนะฮะ
เหมือนจะเหยียบเบรกให้ด้วยอะไรอย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
ก็มีคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ค
พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับสักประมาณบ่ายโมง
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นำส่งผู้ป่วยอาการหนักตกจากที่สูงขาหักหัวฟาดพื้นหัวแตกสลบ
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพื่อไปส่งยังโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แต่ว่าถูกรถเก๋งคันในภาพ ขวางทางตั้งแต่ช่วงแยกนาพรุ บ้านหนองแตนอำเภอพระพรหม
คุณผู้ชมก็ยาวไปหลายกิโลตามกฎหมายแล้วคุณผู้ชมมันมีกฎหมายเอาผิดได้นะครับ
ถ้าขับรถกิดขวางรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินมีความผิดตามพรบจราจรทางบก
นะฮะนะปรับตั้งแต่เบาไปหนักเลยนะฮะยกเว้นแต่จงใจกีดขวาง
เป็นเหตุให้คนในรถพยาบาลหมายถึงว่าผู้ป่วยเสียชีวิต
อาจจะโดนข้อหานักคือประมาทเป็นเหตุ

เราไม่รู้นะว่าที่เขาเบรกเขาเบรกเพราะอะไรนะ

หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถพยาบาลไม่แซงซ้ายล่ะถนนก็ว่างอยู่
เราเคยบอกแล้วว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดรถพยาบาลเขามีผู้ป่วยอยู่ด้านบนรถ
แล้วถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการขับแล้วต้องแซงซ้ายเนี่ย
เดี๋ยวคนที่นอนอยู่บนเตียงฉุกเฉินด้านบนเขาจะตกจากเปรย์ได้
จะได้รับผลกระทบกับคนป่วยนะคะ
อุปกรณ์มันจะฟงจะฟาดกันได้ทำให้รถพยาบาลเขาต้องไปข้างหน้า
คือรถที่ขวางอยู่ต้องหลบให้เท่านั้น
แซงไม่ได้ออกซ้ายออกขวาไม่ได้ต้องรักษาระยะให้วิ่งทางตรงอย่างเดียว
อย่าลืมเขามีสายออกซิเจนอะไรต่างอย่าลงอย่าเยงเต็มไปหมดในรถเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดว่ารถพยาบาลซิกแซกซ้ายทีขวาทีมันอาจจะเกิดเหตุมากกว่านี้ก็ได้นะ

ก็ฝากไว้ขับรถถ้าเห็นรถฉุกเฉินหลบเถอะครับคุณผู้ชม
ชีวิตคนนะคะอยู่ในรถเนี่ยนะคะ